ขจัดปัญหาการทุจริตให้หมดไปเนี่ย
จากการทำงานขององค์กรอิสระแล้ว
ประชาชนต้องไม่เฉยเมยด้วยนะครับ

เพราะว่าการต้านทุจริตเริ่มได้ที่ตัวเรานะครับ

นำไปสู่การยึดทรัพย์และจำคุกผู้กระทำผิด
จะเป็นคดีใดบ้างนะครับติดตามพร้อมกันเลยครับ
นางระพีพันธ์พงษ์เรืองรองอดีตสสพรรคเพื่อไทยเป็นหนึ่ง
นักการเมืองที่ถูกสารพิพากษาจำคุกสองเดือน
และยึดทรัพย์กว่า สี่สิบสอง ล้านบาทจากคดีร่ำรวยผิดปกติ
เช่นเดียวกับนางจุธามาสิริวัล
อดีตผู้ว่าการทททซึ่งปัจจุบันต้องโทษคดีอาญา
จำคุก ห้าสิบ ปียึดทรัพย์ หกสิบห้า ล้านบาท
ขณะที่บุตรสาวต้องโทษจำคุก สี่สิบสี่ ปี
จากกรณีรับสินบนจากชาวอเมริกัน
แลกสิทธิ์จัดงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ

เขาได้เงินจากการทุจริตไปอย่างไรบ้าง

เพราะจะมีการปกปิดมีการยักย้ายถ่ายเท
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องร่ำรวยปกติเนี่ย
เราถือว่าเป็นมาตรการและเป็นบทบาทสำคัญมาก
ที่จะดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
นอกจากนี้ยังมีนักการเมืองและข้าราชการอีกหลายคน

ที่มีอยู่จริงในวันเข้ารับตำแหน่ง

และเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินในวันที่เข้ารับตำแหน่ง

และทุกสามปีตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่ง
เนื่องจากหลายครั้งที่ผ่านมาบัญชีทรัพย์สินเป็นเบาะแสสำคัญ
เชื่อมโยงมูลเหตุการทุจริต
เพราะว่าในเรื่องการตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยนะครับ
มันเป็นเรื่องการดำเนินการในเชิงป้องปราม
เพราะว่าเวลาที่เราไต่สวนในคดีทุจริต
เนี่ยนะครับเราจะดูบัญชีเขาประกอบไปด้วย

ช่วงขณะที่เขาถูกกล่าวหาร้องเรียนว่าทุจริตเนี่ย
ขณะนั้นมีกระแสเงินหรือมีทรัพย์สินอะไรบ้าง
โดยเส้นทางของเงินความร่ำรวยที่ผิดปกตินี้
ปปชจะส่งเรื่องให้อายการสูงสุด
เพื่อยื่นคำร้องต่อสารให้พิพากษา
ทรัพย์สินเหล่านี้ตกเป็นของแผ่นดิน
รักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยสืบไป
สนับสนุนโดยกองทุนปปช.